เรื่องบนท้องถนนต่ออีกหน่อยคุณผู้ชมค่ะแท็กซี่ค่ะ
คนขับแท็กซี่คนนี้ไม่พอใจคู่กรณี
เพราะว่าเขาบอกว่าไฟรถมาแยงตาเขา อ้าว
ก็ถือมีดยาวลงมาขู่แล้วบอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นตำรวจนครบาล

พอคู่กรณีบอกอะงั้นขอดูหลักฐานหน่อยขอดูหลักฐานหน่อย

ลักษณะเนี่ยเขาบอกว่าคล้ายกับคนเมาค่ะ
นี่เป็นเหตุการณ์เมื่อวานนี้ค่ะคุณผู้ชม
ตอนนั้นเนี่ยคนที่ขับรถที่เป็นผู้เสียหายกำลังจะกลับบ้าน
แล้วเขาก็จอดซื้อของแล้วเขาเจอผู้ชายอายุประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ ปี

ทางฝั่งนี้เขาเลยบอกงั้นขอดูบัตรหน่อย
ปรากฏว่าเดินไปที่รถค่ะ
แล้วแทนที่จะหยิบบัตรหยิบมีดมา
โอ้ผู้เสียหายบอกเห็นท่าไม่ดี
ถ่ายคลิปเอาไว้เป็นหลักฐานไว้ก่อนค่ะ
นี่ค่ะก็เลยเป็นที่มาของคลิปนี้

นะคะตำรวจนครบานนะคะ
ล่าสุดผู้สื่อข่าวของเราไปพูดคุยกับคุณสันติสุขและคุณพัชรีค่ะ
เล่าว่าตอนนั้นเนี่ยดึกมากแล้วมันเที่ยงคืนกว่า
เขาสองคนก็เพิ่งเลิกงานกำลังจะขับรถกลับบ้าน
แวะซื้อของที่คลองสองธัญบุรีปฐุมธานี
ซื้อของเสร็จเนี่ยปรากฏมีผู้ชายในคลิปมายืนข้างรถ
แล้วถามบอกทำไมเปิดไฟแยงตา
เขาก็ตอบไปบอกมันก็ปกตินะพี่รถผมไม่ได้แต่งอะไรเลย
แล้วถามกลับไปบอกว่าแล้วพี่เป็นใคร
ทำไมมาจอดรถขวางหน้ารถผม
บอกว่าเป็นตำรวจนครบานเสร็จแล้วก็ขับรถออกไป เขาก็คล่องใจเขาเลยขับรถตามไปไปขอดูบัตรเจ้าพนักงานปรากฏว่าอีกฝั่งหนึ่งไม่พอใจค่ะ
เอามีดออกมาจากรถแล้วก็เป็นอย่างที่เห็นในคลิปนี่แหละค่ะครับ
จังหวะนั้นเนี่ยแฟนคุณพี่ผู้หญิงเนี่ยก็ถ่ายคลิปอยู่
ฝั่งคู่กรณีขับรถหนีไป
รถแท็กซี่มาเฉียวขาทำให้เป็นแผลเล็กน้อยค่ะ
เสร็จสับหนูเดินขึ้นรถกับแฟนแล้วแฟนกำลังจะขับรถออกแล้วก็
มีบุคคลนี้ค่ะเขามายืนขวางอยู่หน้ารถอะค่ะยืนขวางอยู่หน้ารถไม่ให้ออก
ก็ถามว่าเออทำไมเปิดไฟรถ

บอกว่ารถผมเป็นรถแต่งเขาบอก

ผมถามว่านครบานไหนพี่ขอดูบัตรได้ไหม
แล้วเขาก็เดินเดินไปแล้วผมก็ขี่ตามไปจี้ตูดเขา
ผมก็เลยถามเขาว่าพี่พี่เป็นตำรวจที่ไหน
เขาก็ไม่พอใจเขาก็ถือมีดลงมาเลย
มีสาเหตุอะไรเลยอยู่ดีมาฝังหน้ารถเลย

ไม่มีไม่รู้จักกันด้วยครับที่อยู่ในคล้ายคนเมาพี่
คนเมาคุยไม่รู้เรื่องเลยใช่ใช่คุยไม่รู้เรื่องเลย
ใช่ใช่ขอดูบัตรก็ไม่ให้ดู

ทางผู้เสียหายก็โทรไปแจ้งขนส่งปฐุมธานี
แต่ขนส่งแจ้งบอกว่าเขากับรถคู่กรณี
ไม่ได้มีเรื่องทะเลาะวิวาสขณะใช้ถนนร่วมทางกัน
ก็เลยไม่สามารถที่จะรับเรื่องร้องเรียนนี้ได้

อันนี้ข้างคือรถสาธารณะรถแท็กซี่นะคะ
และการที่คนขับรถสาธารณะพกอาวุธมีดแบบนี้

ถ้าผู้โดยสารขึ้นรถคันนี้ไป